คุณผู้ชมคบคนผ่านผ่านพาไปหาผิด

ลูกผู้หญิงอย่างเราจะเลือกคู่ครองดูให้ดีเอาให้แน่
นั่นคือลูกผู้ชายตัวจริงหรือเปล่ามีความเป็นสุภาพบุรุษพอไหม
มีคลิปคลิปหนึ่งอยากให้ดูมากแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับลูกผู้หญิงนะคะ

ผู้ชายเงื้องหมัดแล้วนะอัดนี่ไง

หลังจากนั้นทำไงต่อลากไปเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
แต่ที่แน่ทั้งเตะทั้งต่อยสารพัดนะคะ
ซ้อมเธอเหมือนเธอเป็นกระสอบทราย
คุณแรงผู้ชายอะคุณ
ใช่เนี่ยกล้องวงจรปิดหน้าหอพักแห่งหนึ่ง
อ่อนนุษย์ของกรุงเทพสามารถบันทึกภาพไว้ได้นะคะ

ฝ่ายหญิงเป็นคนเอาเรื่องมาโพสต์

แล้วบอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย

เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกไม่นับไม่ถ้วนแล้วค่ะ

คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ

นี่แค่บางส่วนนะมีเลวร้ายกว่านี้อีก
ฮะ มีเลวร้ายกว่านี้อีก
เธอบอกแบบนี้แต่ขอโพสต์แค่ขอโพสต์แค่นี้
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายดูความเลว
ขนาดเลือดเต็มเสื้อเต็มตัวมันยังไม่หยุด
อย่าพูดว่ารักอย่าพูดว่าขาดสติหลักฐานชัดเจน
ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเธอเป็นคนโพสต์ค่ะ

สิ้นสุดหนึ่งปีที่มีความหลอกลวงเจ็บปวดไม่มีใคร
มาถึงจุดนี้ได้หรอกตอนที่มาจีบเธอ
ฟังให้ดีนะคะคุณผู้หญิงเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ
ตอนที่มาจีบเธอไม่เคยรู้เลยว่าฝ่ายชายเขามีเจ้าของอยู่แล้ว
ฝ่ายชายมีหญิงอื่นอยู่แล้วมาคบกับเธอกลายเธอเป็นน้อยถูกไหม

หลอกเธอพอจับได้ฝ่ายชายก็จะใช้วิธีการคือ
ทำร้ายร่างกายมาตลอดทำลายข้าวของทั้งโทรศัพท์มือถือ
ตั้งแต่คบมาหนึ่งปีหลอกเธอนะหลอกให้รักแล้วก็ทำกับเธอแบบนี้
ปาโทรศัพท์มือถือของเธอพังไปแล้วสองเครื่อง
เพราะทุกครั้งที่ไปถามไปเค้นถามอยากหาคำตอบว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่า
สิ่งที่เขาได้คำตอบคือนี่คือคำตอบที่เหมือนกับไม่ได้คำตอบ
โดนลงไม้ลงมือโดนซ้อมทำร้ายร่างกาย
เธอเล่าต่อเธอบอกว่าอดทนมาตลอด
หนักสุดคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาคืนข้ามปี
ปรากฏว่ามีผู้หญิงอื่นทักแชทมาหาฝ่ายชาย
พอเธอจับได้แล้วถามไปปรากฏว่าครั้งนี้ถูกทำร้ายหนักกว่าทุกครั้ง
แม้เธอจะยกมือไหว้แม้เธอจะกลับเท้า
แม้เธอจะยกมือไหว้แม้เธอจะกราบเท้า
แต่ฝ่ายชายก็ไม่หยุดซ้อมเธอเธอเขียวทั้งตัวเธอบูดเธอปูดทั้งใบหน้า
กินข้าวไม่ได้ต้องนอนหยอดข้าวต้มแขนขาเขียวช้ำไปหมด
พอเธอนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กฝ่ายชายติดต่อมาเลยค่ะ
ให้เธอลบโพสต์ทิ้งเธอยืนยันว่าจะไม่ลบและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะถูกทำร้ายร่างกายมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
เธอบอกว่าล่าสุดไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สนประเวศแต่เรื่องก็ยังเงียบอยู่
เรากระทุ้งให้อีกทางหนึ่งนะเรากระตุ้นให้อีกทางนะ
สนประเวศเรื่องยังเงียบอยู่ตำรวจทำอะไรอยู่ฝากด้วยนะคะ
กลัวมากกลัวว่าฝ่ายชายจะกลับมาทำร้ายเธออีก
เฟซบุ๊คของเธอนี่นะคะผู้หญิงคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
จากคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เห็นจัดเลยว่าหมัดฮุกเข้าปลายคางแล้วเนี่ยนะคะ
เฟซบุ๊คของเธอโพสต์เพิ่มเติมไปด้วย
ภาพเสื้อผ้าที่มีคราบเลือดรอยฟกช้ำที่แขนที่ขา
รวมทั้งเอกสารการแจ้งความไปแจ้งไว้เรียบร้อยแล้ว
ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมที่แกจะได้ทำกับฉันแบบนี้ใช่ไหม

ส่วนคลิปที่เธอเอามาโพสต์นั้นเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นเอง

นี่ช่วงกลางตัวนะช่วงท้อง
ต้องแรงขนาดไหนถึงจะเจ็บขนาดนั้นเนี่ยนะคะถึงจะแดงขนาดนั้น
นอกจากนี้ข้อความระบุเพิ่มเติม
ฝ่ายชายพยายามจะหลบมุมกล้องแต่เธอไม่ยอม เลยต่อยและบังคับให้ขึ้นห้อง
ส่วนเลือดที่ไหลไม่หยุดเพราะถูกทำร้ายตั้งแต่ก่อนที่เธอจะเดินมาในมุมที่กล้องวงจรปิด
จะบันทึกภาพไว้ได้ด้วยซ้ำไปเห็นมาตั้งนานแล้ว
นอกจากนี้นะคะเธอยังโพสต์อธิบายเพิ่มเติมว่า
ขณะที่ถูกทำร้ายร่างกายอยู่ในห้องทั้งเตะทั้งต่อยหลายทีก็เลยตัดสินใจ
วิ่งลงมาข้างล่างเพราะในห้องมันไม่มีกล้องวงจรปิดไงคะ
ถูกทำร้ายตั้งแต่ในห้องเลยตัดสินใจหนีออกมาวิ่งลงมาข้างล่าง
เพราะจำได้ว่าข้างล่างมันมีกล้องวงจรปิดอยากจะลงมาเพื่อให้ถูก
ไม่ไม่ได้อยากให้ถูกทำร้ายหรอกแต่อยากให้บันทึกภาพ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอยากจะมีภาพเป็นหลักฐาน
ให้เอาไปแจ้งความได้เธอถือว่ามันเป็นสิ่งที่มันจะป้องกันตัวเธอได้นะคะ
ค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
พบว่าฝ่ายชายยังอยู่ในห้องของผู้หญิง
คุณต้องขนาดไหนคุณถึงใจได้ขนาดนี้คุณทำร้ายเขาแล้วคุณยังไปอยู่ในห้องเขาอีก
ส่วนผู้หญิงไม่กล้าอยู่ในห้องตัวเองหนีออกไปอยู่กับเพื่อนค่ะ
ยืนยันนะคะบอกว่าไม่ต้องมาแกล้งทำดีไม่ต้องมาเสียแทร่ง
พอแล้วพอกันทียืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือต้องการให้ฝ่ายชายออกจากห้องของเธอ
และถูกดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนฝ่ายผู้หญิงตอนนี้อาการเจ็บนะคะ
ยังทานข้าวลำบากแล้วก็นี่ค่ะเป็นภาพที่เธอไปแจ้งความที่สนประเวศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องนำกำลังลงพื้นที่ไปเอาตัวฝ่ายชายมาแจ้งข้อกล่าวหา
ตำรวจเตรียมตั้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกาย
ส่วนจะสาหัสหรือไม่อย่างไรคุณผู้หญิงท่านอย่าชะล่าใจนะคะ

ถ้าสาหัสนะคุณข้อหาจะเป็นอีกข้อหาหนึ่ง
แล้วโทษจะหนักขึ้นเอาให้ถึงที่สุด
สติก่อนถูกทำร้ายร่างกาย

เอาใบลงความเห็นจากแพทย์ไปแจ้งความนะคะ